ปกติในดวงตาจะต้องมีแบบที่ตรงที่ตาหรืออะไรเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
แต่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นตัวนี้ไหมคะ
เดี๋ยวนะน้องชมพู่อย่าบอกนะว่าไอ้ตัวนี้อยู่ในตา
ถูกต้อง แล้วมันอยู่แบบไหนลองดูค่ะ ค่ะไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ นี่ นี่นึกว่า
กีตาเลยเลยกว่าเจ้า คนที่เจอในหนองหลอกน้องเจ็บพอไอ้นี่ เอาน้องเจ็บมั้งลูก เดี๋ยวนี้อันนี้รุดแล้วอันนี้รุดมาเออรุดมาแล้วตัวเดี๋ยวมัน
มันเข้าในตาแต่เดี๋ยวมันเลือดออก ออกไหม อืม ออกไหมออก ออกแล้วลูกออกแล้ว โอ้ย ถูกต้องฟังไม่ผิดคุณผู้ชมนี่คือเห็บ นี่มันเห็บหมาไม่ใช่เหรอ
ใช่อยู่เกาะแบบแน่นเลยอยู่หัวตา
คือเห็บหมาเนี่ยมันดูดเลือดจากหมามาแล้วถ้าเกิดมาเกาะอย่างเงี้ยคือ

แล้วคุณแม่ก็ต้องพยายามค่อยใช้มือดึงเห็บที่อยู่บริเวณหัวตาเนี่ย

เพราะว่ามันเกาะแน่นอยู่ที่บริเวณหัวตา
แล้วตาเป็นจุดที่บริเวณที่แบบเป็นเนื้อที่อ่อนนะคะ
คุณแม่ก็พยายามใช้มือแล้วค่อยดึงแบบนี้
น้องก็ทั้งร้องไห้ทั้งน้ำตาไหลไป
จนกระทั่งสามารถดึงเห็บออกได้อย่างปลอดภัย

ใช่ค่ะคุณแม่ก็มีการนำคลิปนี้มาโพสต์

แม้กระทั่งใครที่ลูกออกไปเล่นบ้านมา

มันอาจจะไม่ใช่ฝุ่นมันอาจจะไม่ใช่หยักย่าย
มันอาจจะไม่ใช่ขี้ตาแต่มันอาจจะเป็นเห็บแบบนี้

โอ้โหต้องดูต้องดูอีกนะ
ทีนี้ภายหลังจากที่คุณแม่ช่วยได้สำเร็จ
ก็พาน้องส่งเพื่อตรวจสอบทำความสะอาดดวงตากันต่อไปที่คลินิกนะคะ
ชาวเน็ตก็แห่ให้กำลังใจด้วยความเป็นห่วงแล้วก็เอ็นดู

ทั้งแบบจะร้องไห้หรืออะไรต่างแบบโอ้โหแบบเจ็บอะ
ในขณะที่ชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าบ้านเนี่ยก็เคยโดนแบบนี้นะ
โดนเห็บเนี่ยกัดที่บริเวณคิ้วบ้าง
บางคนก็มีอาการแพ้บวมไปครึ่งหน้าเลยอะ

บางคนก็บอกว่าโอ้โหเห็นน้องแบบนี้แล้วก็ขอให้หายไวนะคนเก่ง
แนะนำคุณแม่นะต้องคลีนบ้านครั้งใหญ่

ไม่รู้ว่าที่หลับที่นอนหมอนมุ้งโซฟามันมีเห็บไปเกาะไปอะไรไหม

หูด้วยนะฮะดูให้ดีให้คุณหมอเช็คด้วยนะครับ